เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นสำหรับ
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เขาอยู่ย่านบางบัวทองนะคะเขาก็
เนี่ยมันเป็นของขาใหญ่ในย่านไซน้อยนนทบุรี ราคา
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับขาใหญ่รายนั้นแล้วก็นำพวกเนี่ย
มาถึงบ้านเลยนะคะแล้วก็โอ้โหคว่างปลากระถาง
อะไรไม่รู้เข้ามาในบ้านโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
แล้วในบ้านก็มีเด็กเล็กอยู่ด้วยนะคะไปดูภาพเหตุการณ์คลิปนี้กันหน่อยค่ะ
โอ้โหขนาดนี้แล้วเขาพยายามตะโกนบอกในบ้านมีเด็กเล็กอยู่
แล้วได้ยินเสียงเด็กอะร้องไห้ด้วยคือโยนอะไรเข้ามาพี่ปอเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะคือภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะมันผ่านจากมุ้งลวดอย่างนี้นะคะ
มันก็เลยเป็นลายลายนิดนึงแต่เสียงเนี่ยคือดังชัดเจนมากเลยนะคะ

แล้วก็มีเสียงปุบปับปุบปับนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านบ้านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เจ้าของคลิปเล่าว่าในบ้านอาศัยกันอยู่หกคนมีหลานเล็กด้วย
แล้วเหตุการณ์นี้คือห้าทุ่มคนกลุ่มนี้บุกมาคว่างทำลายข้าวของเข้ามาในบ้านค่ะ
สาเหตุก็เป็นเพราะที่บอกไปคือคนในบ้านก็ยอมรับแหละว่าไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่พอใจจึงบุกมา
โดยไม่นึกถึงเลยนะคะว่าจะมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้าง
คนในบ้านก็บอกว่าโอ้โหแค่คอมเมนต์แค่นี้ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องถึงขนาดนี้
หวั่นความปลอดภัยมากค่ะกลัวว่าจะกลับมาก่อเหตุซ้ำ
เพราะคนกลุ่มนี้เป็นขาใหญ่ย่านไซน้อยมีเส้นสายนักการเมืองท้องถิ่นก็เลยไม่กลัวใคร
ล่าสุดผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนี้นะคะ
ภายในหมู่บ้านพบนางสาวเบสอายุสามสิบปีเล่าเหตุการณ์ว่ากลางดึกที่ผ่านมาห้าทุ่มเนี่ย
ชายวัยรุ่นสี่ห้าคนเลยเดินมาเดินทางมาที่บ้าน
แต่เธอไม่อยู่น้องสาวเลยโทรศัพท์ตามกลับบ้านด่วนเนี่ยค่ะ
กระถางแตกอยู่อย่างนี้แบบเลยนะคะ
หลังจากนั้นกลุ่มคนดังกล่าวก็มา นำกระถางต้นไม้ที่วางหน้าบ้านและขวดโซดาปลาเข้ามาเลย
ทั้งรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีขาวทะเบียนยอหญิงผอพึ่งห้าสี่สี่หนึ่งกรุงเทพก็เลยเสียหายเพราะว่าจอดอยู่เนี่ย
ดูดิกระจกโอ้โหแตกเลยแล้วก็มีรอยบุบเต็มไปหมด
เหล็กดัดก็เสียหายกระถางต้นไม้จำนวนมากก็คือโดนปลาเข้ามาแตกหมดนะคะ
นางสาวเบสบอกว่าตอนนี้คือกลัวกลัวว่าคนร้ายจะย้อนมาก่อเหตุซ้ำ
เพราะว่าในบ้านมีเด็กมีหลานแค่สามเดือนด้วยค่ะ
ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ ประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มยี่สิบกว่า
เกือบห้าทุ่มครึ่งอะค่ะก็ มาเนี่ยทำลายข้าวของ
ทำลายข้าวของเลย ใช่ค่ะทำในวิดีโอ มากันกี่คนอะประมาณ
น้องบอกว่าน่าประมาณสี่ห้าคน ค่ะ ค่ะ สี่ห้าคนนะ โอ้เละหมดเลยเนาะ
อะไรคว่างเข้ามา อ๋อกระถางหน้าบ้านเนี่ยนะ อ๋อ ของที่อยู่หน้าบ้านหรือ ใช่ค่ะ
ปลาเข้ามา ค่ะ เซ็ตรถใครเนี่ยรถคันนี้ รถน้อง รถน้องค่ะ
แน่นอนนะคะเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอก็ต้องไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางบัวทองค่ะ
จะได้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีซึ่งตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว
แต่ก็เดี๋ยวต้องติดตามนะคะคาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้นะคะ อือหือ
จะมีปัญหาอะไรกันยังไงนะคะโพสต์กันทางไหนก็ตามก็มาทำกับใครแบบนี้ไม่ได้นะ อืม ใช่ค่ะ